พูดเลยนะคะคุณผู้ชมเรื่องดึงหน้าทำตาทำทุกอย่างบนหน้าให้เปลี่ยนหน้าใหม่เป็นเนี่ยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะตอนนั้นของคุณอาสุรชัยและทุกคนก็อยากจะรู้ด้วยว่าตอนทำมาแล้วเนี่ยเป็นยัง ไง หลังจากทำเนี่ยมันหล่อขึ้นไหม มันดู เป็นหนุ่มขึ้น ไหมเออวันนี้เรามีการอัปเดตหนอ่าเออ ดีขึ้นไหมเออ เด็กขึ้นไหม้าของคุณอามาให้ดูเบ้า หน้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เอ้า ย้อนกันไปเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ อืมค่ะ ซูมค่ะ ซูม
เป็นไง ดูกันไปชัดเปรียบเทียบช็อตต่อช็อตช็อต
อันแรกก่อนทำ อันที่สองหนึ่งเดือน อันที่สาม เออ ก่อนทำ สี่เดือนห้าเดือน
ก็ดูตึงขึ้นนะดู เป๊ะปังหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูเอาเองหรือว่าในสายตาคุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วคิดเห็นยังไงอาจส่งไลน์มาบอกกันได้นะ จ้ะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาจะพอใจกับใบหน้าใหม่ตอนนี้หรือเปล่า
หรือว่าจะยังไม่พอฉีดอัดเข้าไปอีกเติมอะไรเข้าไปอีก

คุณหมอก็ดูแลผมตลอดเป็น เขาเรียกเป็นโลโก้ของเขาแล้วนะฮะ
แต่ตรงนี้ผมไม่ห่วงหรอกเพราะว่าเราก็มาไกลแล้ว
จะเสริมแต่งก็ได้เข้าอยู่ในวงการก็รู้ว่าใครทำบ้างไม่ทำบ้างนะฮะ
แต่ว่าส่วนเราทำเองเนี่ยก็มันเป็นเรื่องปกติแล้ว

สำหรับการที่ไปทำ Face Off หรือดูแลใบหน้าของเรานะฮะ
พอใจครับพอใจมากครับ
ไม่นะฮะไม่ได้เป็นแบบต้องเสพติดเรื่องของศัลยกรรมนะ
เพียงแต่ว่าความเหมาะสมที่คุณหมอเขาดูแลเรา

ซึ่งตาผมเนี่ยครั้งแรกทำมาเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากัน

ถ้าจะแก้ก็คือไปบำรุงผิวหน้า

แล้วก็ไม่เห็นมีใครมาว่าเลยไม่เห็นมีใครมาติติง
หรือว่าเอ๊ะเสียเงินเปล่าหรืออะไรนะ
ส่วนใหญ่ก็ส่วนรวมรวมก็โอเคพอใจ
คืออยากจะลุกเข้าไป คือแบบมันเปลี่ยนก็เปลี่ยนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ไป
เรียวกระชับขึ้นแต่ก็ยังมีบวมอยู่บ้าง
เพราะว่าตาเพิ่งแก้มาแล้วก็ผมกำลังต้องใช้เวลาให้มันขึ้นนิดนึง
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมดูแล้วว่าแบบเออชอบหรือเปล่า
ส่งไลน์มาบอก ชอบไม่ชอบก็ไม่อะไรก็หน้าเขา
แต่ว่าจริงคุณอาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้
บอกว่าหลังจากที่ทำหน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำหุ่นต่อ
อาจจะมี ไม่ใช่อาจจะแบบทำซิกแพคหรือเปล่าหรือว่าแบบเอาไขมันออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฉันตกใจเพราะคุณบอกทำหน้าทำหุ่น
ยังฟิตได้อยู่คุณอายังดูหนุ่มแน่นอยู่เลย